เรื่องของโพสต์เตือนภัยมีสาวคนหนึ่งเขาโพสต์เตือนภัย
คนช่วยคนร้ายตกใจก็เลยรีบหอบเสื้อผ้าแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีค่ะ
นี่แหละลงภาพแบบนี้ด้วยผู้ใช้เฟซบุ๊กสาวรายหนึ่ง
โพสต์ไปยังกลุ่มศรีสะเกดทูเดย์บอกว่านี่คือโจรบ้ากาม
ที่ไปไล่ข่มขืนนักเรียนหญิงโชคดีที่เพื่อนนั้นสะบัดหลุดมาได้นะคะ
แล้วก็ยังมีภาพจากกล้องวงจรปิดด้วย ทีมข่าวสอบถามรายละเอียดค่ะ
จากตัวผู้เสียหายเองเลยทางโทรศัพท์นะคะเธอเล่าบอกว่า
วันเกิดเหตุเนี่ยเธออยู่ในห้องเช่าแห่งหนึ่งที่อำเภอเมืองศรีสะเกษ
เปิดประตูห้องเอาไว้ จากนั้นคนร้ายเดินเข้ามาในห้อง ค่ะ
ไม่ใส่เสื้อด้วยบอกว่าขออยู่ด้วย ถ้า ค่ะอ้าว
ที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะคะก็เลยพยายามหนี
แต่เธอถูกคนร้ายกดเธอนอนลงกับพื้นเธอก็พยายามดิ้นขัดขืนค่ะ
แล้วก็หลุดมาได้จากนั้นวิ่งออกมาจากห้องร้องให้คนช่วย
แต่ไม่มีคนอยู่เธอก็เลยวิ่งหนี คนร้ายก็เลยรีบขี่มอเตอร์ไซค์
โดยไม่สวมเสื้อนี่แหละหลบหนีไปเลยตามคลิปภาพที่เขาแนบมาด้วย
ทีมข่าวเราค่ะตามไปพบนายโอ๊ตอันนี้ต้องขอเป็นนามสมมุตินะ
อายุสิบหกปีเองเป็นชายที่ก่อเหตุ
เขายอมรับว่าเป็นผู้ชายในคลิปแต่ไม่ได้รู้จักกับหญิงสาว
แค่อยากเข้าไปนั่งเล่นด้วยเฉยคนนี้ผู้สื่อข่าวเรานะ
คนนี้ไม่ใช่ไม่ใช่คนร้ายนะ
เห็นประตูเปิดก็เลยเข้าไปจนหญิงสาวส่งเสียงร้องให้คนช่วยค่ะ
ทีมข่าวก็เลยถามต่อว่าอ้าวแล้วพยายามไปข่มขืนผู้หญิงหรือเปล่า
โอ๊ตเขาบอกไม่นะเพียงแค่ใช้กำลังแล้วกดตัวหญิงสาวไว้เท่านั้น
แต่ทำไปทำไมไม่รู้เขาบอกอย่างนี้
ตลอดเวลาที่ทีมข่าวคุยกับนายโอ๊ตก็พบว่านายโอ๊ตเนี่ยมีลักษณะอาการไม่ค่อยปกติ
คือพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องด้วยนะคะฟังเสียงหน่อยค่ะ
เขาไปห้องเขาไปนั่งกับเขาซื้อครับ
อ่าซื่อๆ
เขาว่าอย่างบ่ บอกเขาว่าซอยแนว อะไรนะ เขาว่าซอยแนว ซอยช่วยด้วย ครับ ทำไมเขาถึงบอกว่าช่วยด้วย แล้วเขาบอกช่วยด้วยกับ

คือเขาบอกว่า กดตัวเขาด้วยนะ พยายามเหมือนจะข่มขืนเขา กดครับ กดทำไมครับผม กดซื่อๆครับ กดเขาทำไมครับเขาเป็นผู้หญิงเราเป็น
ผู้ชายครับ ไม่รู้กันครับ
ก็เฉย นี่นักข่าวพยายามถามมากเลยนะ เออ

นี่คือคุณติก็พยายามไงซอยแน่ซอยแน่คือ เขาบอกช่วยด้วยแล้วแล้วยังไงต่อ อะไรอย่าง เหมือนตอบไม่ได้ เออ เออ อืมไปกดเขาทำไมก็คือแบบ ก็ไม่รู้ กดทำไมเออ นะ
เพราะเมื่อครั้งที่คลอดออกมาได้แค่เจ็ดวันก็ชักแล้วก็เป็นหอบ
ทีนี้เลยเหมือนกับไม่ค่อยปกติมันขาดออกซิเจนอะไรแบบนี้นะคะ ใช่ ค่ะแล้วก็เลยต้องแบบ
แล้วก็พออาการไม่ปกติเขาก็ต้องกินยาคลายเครียดตลอดนิยาที่คุณแม่เขาโชว์
แล้วก็เพิ่งมารู้เรื่องของลูกชายจากโซเชียลนี่แหละ
ก็เลยถามลูกแล้วแต่ลูกก็จำได้บ้างไม่ได้บ้าง
เธอก็เลยไม่รู้จะทำยังไงอันนี้คุณแม่บอกนะคะ
แล้วพอเธอมาอ่านคอมเมนต์ในโซเชียลก็ยิ่งเสียใจมาก
มีแต่คนด่าไงบางคนเออบอกว่าจะทำร้ายด้วยซ้ำ
ที่ไม่รู้ว่าจริงแล้วลูกเธอไม่ปกติ
ถึงแม้จะได้เรียนหนังสือแต่ก็ไม่สามารถอ่านเขียนได้
เหตุผลที่ส่งลูกไปเรียนเพราะหมอบอกว่าอยู่บ้านจะไม่เป็นผลดี

ซึ่งก็ยอมรับนะคะว่าที่ผ่านมาลูกชายเคยมีพฤติกรรมแบบนี้

คุณแม่ก็เหมือนกับพร้อมรับผิดชอบเต็มที่นะคะ
แล้วก็บอกว่าอาจจะต้องดูแลลูกชายใกล้ชิดมากขึ้นกว่านี้นะคะ
ด้านพนักงานสอบสวนสภ.เมืองศรีสะเกษเขาออกหมายเรียกให้ในโอ๊ตและผู้ปกครองเนี่ย
เจรจากับผู้เสียหายก็คือ สามสิบ สิงหาคมนี้
เดี๋ยวก็รอดูว่าทางคู่กรณีเนี่ยไปเจรจาแล้วยังไงบ้างนะคะ